เดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยนะครับคุณสิริกัญญาตันสกุลครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะฮะพี่ไหมครับ สวัสดีครับสวัส

Wallet ในความคิดเห็นของทางพี่ไหมเองเนี่ยไม่เห็นด้วย

กันเนาะเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องเอ
ที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ด้วยวงเงิน ห้าแสนสี่หมื่น ล้านหรือ ห้าแสนหกหมื่น ล้านก็ตามนะคะ
มันเป็นเม็ดเงินไซส์ขนาดเดียวกันกับที่เราใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เราเกิดวิกฤตโควิด ที่เศรษฐกิจติดลบ อืม
เปอร์เซ็นต์ อะเนาะ ตอนนั้นเนี่ยเรามีแจกเงินเยียวยาประชาชนไปเนี่ยไซส์ เจ็ดแสน กว่าล้านครับ
มารอบนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ได้ตกต่ำขนาดนั้น
นะคะ แน่นอนว่ามันจะจะมีซึมซึมมีเงียบเงียบเหงาเหงาบ้างต้องการการกระตุ้น แต่ไม่ใช่เม็ดเงินใหญ่ขนาดนี้
อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องหลักที่ที่เราไม่เห็นด้วยกับการที่จะมาอัดฉีดมากระตุ้นระยะสั้นในเวลานี้
สิ่งที่เรากังวลมาโดยตลอดก็คือเรื่องของแหล่งที่มาของเงินที่จะ ใช้นั่นเอง ครับ
ว่า ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่ทางเพื่อไทยได้เสนอว่าเป็นที่มาของงบเนี่ยมัน ก็มันก็มันไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้ว อืม
แล้วพอต่อมามันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมกลับออกมาว่าจะใช้เงินจากธนาคารออมสิน
ประหนึ่งว่าให้ธนาคารออมสินเนี่ยดำเนินโครงการไปก่อนล่วงหน้า แล้วรัฐบาลค่อยตั้งงบใช้คืนในภายหลังเนาะ ครับ อืม
แต่ว่าพอมาวันนี้ที่บอกว่าธนาคารออมสินก็ไม่สามารถที่จะให้กู้ได้แล้วเนี่ย มัน อืม
เราก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะมาถึงทางตันแล้วเพราะว่า ทางอื่นเนี่ยมันไม่มีไม่มีที่ไม่มีทางไปจริงๆที่จะหาเงินจำนวนมากขนาดนี้ อืม
ประโยคแรกที่พูดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลไม่มีความจำเป็นต้องใช้เม็ดเงินขนาดนี้กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้
มิ่งแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่อย่างนี้คณะอนุกรรมการบอกเงื่อนไขมาสามข้อเนี่ยอย่างนี้ก็น่าจะโอเคกว่าการแจกทั่วหน้าสิในความเห็นของคุณสิริกัญญาครับ
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อเราเราเห็นว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เม็ดเงินใหญ่ แต่ว่าพอมาดูสิ่งที่ทางคณะอนุกรรมการพูดมาเอ่อทางเลือกที่หนึ่งหรือทางหรือทางเลือกที่สองเนี่ย
ครับ ส่วนทางเลือกที่สองเอ่อที่ตัดที่เงินเดือน ห้าหมื่น บาทขึ้นไป
ดังนั้นเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเม็ดเงินที่มากอยู่ดีนะคะ
ก็ยังคงติดปัญหาเดิมอยู่ดีว่าจะยังไม่มีงบประมาณมากพอ แต่ถ้ามัน
เป็นทางเลือกสุดท้ายที่ใช้เงินน้อยที่สุด
นะคะ คือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
เพราะว่าให้เฉพาะคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนี่ยครับ
อันเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ในในในเชิงงบประมาณ
แต่มันก็จะสูญเสีย ความสามารถในการที่จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ที่การออกแบบนโยบาย
เราไม่ได้มีทางเลือกอย่างเดียวคือการแจกเงินไง
ในเรื่องของการที่จะกระตุ้นการบริโภคหรือว่าการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยให้มันให้มันดีขึ้นได้
ดังนั้นเนี่ยมันก็มีอีกหลายอีกหลายวิธี
ตอนนี้มันเหมือน ในในสมองหรือว่าใน ในวิธีคิดของทางรัฐบาลเนี่ยมันเหลือแค่
มันเสมือนหนึ่งว่า นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมันเหลือวิธีการเดียวแล้ว
ก็คือการแจกเงินดิจิตอลนะคะ แ ต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกอีกหลายอีกหลายวิธีที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาคึกคักได้ ครับครับ
มีการประกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันแน่นอนว่าประเทศเราเนี่ยฟื้นตัวช้า
จากโควิด อันเนี้ยดิฉันก็พูดในหลายเวทีนะคะ
ประเทศอื่นเนี่ยเวลาที่เขาติดลบจากช่วงโควิดในปี
หกสิบสาม เนี่ย เขาติดลบ ห้า ติดลบ หก กันประเทศอื่น พอปี หก หกสิบสี่ หกสิบห้า เนี่ยเขาก็ชูดกลับขึ้นมา ครับ
นะคะ อย่างมาเลเซียติดลบห้าในปีหกสามพอปีหกสี่ปุ๊บเขาก็บวกหกอย่างเงี้ยก็คือฟื้นกลับมาภายในปีเดียว
เวียดนามไม่ได้ติดลบด้วยก็คือโตต่ำประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอปีต่อไปเขาก็ชูดกลับขึ้นไปที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ยมัน ไม่เจอแบบนั้นเนาะมันติดลบหกแล้วก็มาบวกหนึ่งแล้วก็มาบวกอีกสองสามอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันไม่โตสักที อะ
แต่นั่นมันไม่ได้เป็นเพราะว่า เราบริโภคต่ำมันเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยไปผูก ไปผูกเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจประเทศจีน อ่า
แล้วประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ฟื้นตัวช้าที่สุด เพราะว่ายังคงปิดประเทศมาจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก นึกออกไหมคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว ครับครับ
เราโดนสองเด้งนะเด้งแรกพอพอท่องเที่ยวเอ่อมันมาช้าใช่ไหมคะเราก็โตเราก็ฟื้นช้าไปแล้วดอกที่หนึ่ง
ดอกที่สองก็คือว่าพอฟื้นช้าแล้วเนี่ยเรายังต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจากประเทศจีน ซึ่งพอเหมือนจะฟื้นในช่วงแรกๆพอตอนนี้ก็ พบอีกครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยตกต่ำยังตกต่ำอย่างต่ออย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้ว อ่าครับ
แต่ว่าถามชาวบ้านดูก็ได้เนาะนักท่องเที่ยวจีนก็ยังคงไม่ได้กลับมาคึกคักเหมือนปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะว่า เศรษฐกิจจีนตอนนี้เนี่ยก็มีปัญหาในตัวเองกำลังซื้อของนักท่องเที่ยวจีนก็ถดถอยเช่นเดียวกัน อืม
คือยังไงผมเชื่อว่ารัฐบาลน่าจะเดินหน้าเนาะแต่จะด้วยมีหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย
ผมถามพี่ไหมเลยว่า จากถ้าจะแจกทั้งหมดเลยห้าสิบหกล้านกับแจกยกตัวอย่างคนที่ได้เงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน ไม่ได้
หรือคนที่ได้เงินเดือนเกิน ห้าหมื่น ไม่ได้หรือแจกเฉพาะ คนที่ถือบัตรคนจนเนี่ย
มันมีอยู่สี่เงื่อนไขสี่ข้อเนี่ยแจกหมดแล้วก็อีกสามเงื่อนไขที่งอกมาใหม่เนี่ย
คิดว่าอันไหนเนี่ย น่าจะโอเคที่สุด เพราะว่าโอเคเราพูดถึงเรื่องข้อเสียการแจกไปแล้ว
แต่ว่า ถ้ารัฐบาลเดินหน้าจะแจกเนี่ยและอยากฝากคำแนะนำไปยังรัฐบาลนะครับ
พี่หมายคิดว่าไอ้สี่เงื่อนไขเนี่ยอันไหนน่าจะโอเคที่สุด
คิดว่ามัน มันก็ยังคงติดปัญหาโอเคถ้าถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณเนาะ
แล้วรัฐบาลอยากที่จะแจกทั้ง ห้าสิบหก ล้านคนเนี่ย มันก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลลัพธ์ใน ตอนจบอ่าอืม
กับเรื่องของภาระทางการคลัง แต่ว่าพอพอเราเห็นงบประมาณแล้ว
ว่ามันไม่สามารถที่จะรองรับการแจกได้แม้ กระทั่งการแจกให้เฉพาะกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังเหนื่อยเลยอะอืม
เราก็เลยคิดว่ามันจำเป็นที่ต้องมีการทบทวนใหญ่แล้วแหละว่ายังคงจะต้องดำเนินโครงการแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าเนาะ ครับ
เพราะว่าพอมันติดปัญหาเรื่องงบประมาณแล้วมันกลายเป็นกลายเป็นเอ่อกลายเป็นอุปสรรคใหญ่มากเนาะที่จะ ที่จะดำเนินโครงการได้ครับ
สมมุติว่าเราเลือกทางเลือกทางเลือกทางเลือกที่ศูนย์ใช่ไหม ก็คือให้ทั้ง ห้าสิบหก ล้านคนใช้เม็ดเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ย อืม
อันนี้คือปิดประตูเลยไม่มีทางทำได้แน่นอนใช่ไหมคะ
รัฐบาลเนี่ยก็น่าจะเห็นน่าจะเห็นปัญหาแล้วแหละถึงได้มีการปรับหลักเกณฑ์
แล้วก็พยายามจำกัดคนที่จะได้
พอมาดูทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่หนึ่งที่บอกว่าตัดที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน
เงินฝากหนึ่งแสนบาทขึ้นไปเนี่ย ก็เจอก็เจอปัญหาอีกเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเม็ดเงินที่ต้องใช้ยังอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท
นะคะ แต่ว่าพอตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยสำนักงบประมาณเนี่ยได้ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยครับ
ส่งคำขอกลับมาที่ที่ที่สำนักงบมาแล้วเนาะของปีของงบปี หกสิบเจ็ด
แล้วเขาคงเห็นแล้วแหละว่าจะจะตัดจะหั่นจะเกลี่ยยังไงก็ตามเนี่ย

ดังนั้นถึงจะใช้๔๓๐๐๐ล้านบาทมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ภายในงบประมาณปีเดียว
เมื่อวานนี้ถ้าฟังที่คุณจุลพันธ์แถลงเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้แหละ
บอกว่าถ้างบมันไม่พอเนี่ยจะตั้งเป็นงบผูกพัน หมายความว่าอะไรอืม
หมายความว่าจะแบ่งจ่ายออกเป็นหลายๆงวด ในระยะเวลาสี่ปี ครับ
คิดง่ายๆถ้า สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท แล้วต้องแบ่งจ่ายเป็น สี่ สี่งวดเนาะ
สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนาะ
เขาจะต้องแลกได้สี่ปีเหมือนกับว่าไปซื้อของแล้วมี credit term
ไปขาย ของแล้ว มี credit term สี่ปีแบบเนี้ย ร้านที่ไหนเขา อืมอืมอืม อืม ครับ
ร้านที่ไหนเขาจะรอได้ถึงสี่ปีเนาะ
ก็เป็นก็เป็นเนี่ยมันก็กลับมาอยู่ที่อุปสรรคหลัก
ก็คือเรื่องของงบประมาณที่มันมีไม่เพียงพอนี่แหละค่ะ
ถ้างบประมาณจะมีเพียงพอ ก็เหลืออยู่แค่ทางเลือกสุดท้ายก็คือทางเลือกที่สาม แจกให้ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อืม
ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะแสนสามหมื่นแสนแสน ห้าหมื่น ล้านบาท อืมแสน ห้าครับ อืม
แต่ว่าก็พอยังพอทำได้ แต่อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่คุณจุลพันธ์พูดเองว่า
เอฟเฟกต์ของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันหายไป
ครับ สุดท้ายแล้วมันเหลือเพียงแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นคำมั่นสัญญาเนาะ เหมือนกับว่าก็ต้องรักษาหน้าของ พรรคการเมืองที่เคยได้หาเสียงเรื่องนี้เอาไว้อืมอืม
โดยที่ อาจจะไม่ต้องแคร์แล้วว่าผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไง อืม
แต่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่าอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นก็เป็นโจทย์สำคัญเนาะที่จริงๆแล้วเราคิดว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยควรจะต้อง คิดให้รอบคอบตั้งแต่ตอนที่หาเสียงเลือกตั้งแล้ว
ว่าจะนำเงินมาจากไหนนะไม่งั้นเนี่ยเอ่อพอสุดท้ายแล้วเอ่อพอจะทำจริงแล้วมันทำไม่ได้แบบนี้เนี่ย
มันก็มันก็เกิดเอฟเฟกต์ กับทั้งประชาชนที่เฝ้ารอเนาะ บาง คนเนี่ย เริ่มวางแผนแล้วว่าถ้ามี หนึ่งหมื่น บาทจะไปใช้ทำอะไร อืม อืมอืม
จะไปทำ ลงทุนอะไรบ้างซื้ออะไรมาขายอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ มันก็ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งก็คงผิดหวัง อ่า อ่า
แต่ว่าเพื่อเพื่อทำให้ เกิดผลดีกับประเทศชาติฉันคิดว่าก็ต้องอาจจะลองทบทวนดูอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องรอนรุนอีกว่าจะก่อนหรือหลังสงครานถ้ามันเกิดไปตกหลังสงครานขึ้นมาเนี่ยก็โอกาสที่คนจะได้กลับบ้าน
กาสที่คนจะได้กลับบ้านแล้วก็ไปใช้จ่ายเงินตามรัศมีที่ ตามทะเบียนบ้านตัวเอง อืม
ไม่ว่าจะเป็นสี่กิโลเมตรเป็นรายตำบลเป็นรายอำเภอเนี่ยมันก็น้อยลงไปอีกค่ะ
ผมขอขอบพระคุณมากๆนะฮะคุณไหมครับที่มาพูดคุยกันวันนี้ นะครับ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรต่างๆเดี๋ยวจะเรียนเชิญใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าขั้น ตอนคือต้องส่งไปให้นายกรัฐมนตรีดังเลย
ก็ต้อง รอว่าเดาใจว่าทางนายกเศรษฐาจะว่ายังไงเนาะนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ ครับใช่ค่ะ ค่ะขอบ